ในช่วงเช้านี้นะครับนายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรีทางด้านของเกษตรด้านของเศรษฐกิจเนี่ยได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดนครนครสวรรค์นะครับไปที่อำเภอบรรพตพิสัย
ซึ่งทีมข่าวของเราก็รอรายงานสดอยู่ในพื้นที่นะครับคุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานสดมาจากที่จังหวัดนครสวรรค์ให้คุณผู้ชมได้ทราบครับเชิญครับ

ค่ะซึ่ง การลงพื้นที่ จังหวัด นครสวรรค์ในครั้งนี้นะคะ ถือเป็นการลงพื้นที่เพื่อ ติดตามสถานการณ์ภัยแล้ง และจังหวัด นครสวรรค์นะคะ ก็เป็นจังหวัด ต้นน้ำเจ้าพระยา ที่จะส่งต่อน้ำไปให้พื้นที่ต่างๆ ที่อยู่ท้ายน้ำ เป็นต้น ไปค่ะ ซึ่งบรรยากาศที่ ศูนย์การเรียนรู้เกษตร ที่บรรพตพิสัยในขณะนี้นะคะ บรรยากาศก็คือคัก เป็นพิเศษค่ะ ในเรื่องนี้จะดำเนินการตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไป ก็รอฟังการประสานงานจากเกษตรอำเภอ เกษตร ตำบลกัน ต่อไปนะครับนี่คือเรื่องหลักๆที่จะเกิด ขึ้น ที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรในช่วงระยะเวลานี้นะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วย
และเยี่ยมชมนิทรรศการมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงภัยแล้ง แปด มาตรการที่รัฐบาลได้ออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการส่งเสริมความรู้และการสนับสนุนปัจจัยการผลิตเพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือนค่ะ
มาตรการชะลอหรือขยายระยะเวลาชำระหนี้
เกษตรกรมีภาระหนี้กับสถาบันการเงินค่ะ
และมาตรการจ้างงานเพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร
รวมถึงมาตรการเสนอโครงการตามความต้องการของชุมชน
เพื่อบรรเทาผลกระทบที่เกิดจากภัยแล้งค่ะทางนี้ค่ะเกษตรกรที่ตำบลบึงประทูนะคะก็ได้มีการดำเนินการตามมาตรการโดยได้
และทำนาแบบเปียกสัตว์แห้งค่ะ
เพื่อปรับสภาพให้เข้ากับสถานการณ์น้ำปัจจุบันค่ะ
ซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้ของนายกรัฐมนตรีค่ะ
จะพบป่าชี้แจงนโยบายการดูแลภาคการเกษตรค่ะ
พร้อมทั้งเยี่ยมชมนิทัศกาลที่แต่ละหน่วยงาน
นำมาจัดแสดงความก้าวหน้าในการพัฒนาเกษตร
และความสำเร็จของเกษตรกรในการพัฒนาเกษตร
ขณะนี้นะคะนายกรัฐมนตรีและคณะนะคะ
ก็ยังจะกำลังจะเดินทางถึงพื้นที่ที่เกษตรกรและชาวบ้านกำลังรออยู่นะคะ
ซึ่งบรรยากาศรวมถึงมาตรการในการรักษาความปลอดภัยโดยรอบพื้นที่
ก็เป็นไปอย่างเข้มงวดค่ะนอกจากนี้ค่ะหลังการชมนิทัศกาลนะคะ
นายกก็จะมีการพบปะกับประชาชนเพื่อสอบถามถึงสถานการณ์ภัยแล้งด้วยค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศูนย์การเรียนรู้เกษตรอำเภอบรรพตพิสัย
จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ นะครับทีมข่าวการเมืองของเราก็เกาะติด
ภารกิจท่านนายกมตรีอยู่ที่นั่นนะครับทั้งที่นครสวรรค์
เพราะว่าเสร็จจากนครสวรรค์จะเดินทางไปจังหวัดใกล้เคียงก็คือที่ชัยนาธด้วย
ไปดูเรื่องของการแก้สถานการณ์ภัยแรงแล้วก็จะบินสำรวจสภาพของภูมิประเทศ
สภาพของน้ำในแหล่งน้ำต่างด้วยนะครับ